ต้องดูให้ดีต้องฟังให้จบข่าว

เพราะผู้หญิงคนนี้มาขวางหน้ารถเอาไว้

ก็ทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่สูงวัยกว่า
แต่จังหวะนะคนมาอยู่ใกล้รถมันมีจังหวะของมันนะเห็นป่ะ
ครับ
โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้เห็นผู้ชายมากระโดดถีบแล้วนะฮะ
อาจจะไล่เลียงดูผู้หญิงคนเสื้อสีชมพู
อยู่เดินมาที่รถคันสีขาวแล้วมาดึงกุญแจออก
และสักพักหนึ่งผู้หญิงเสื้อสีแดงไปห้าม
ผู้หญิงเสื้อสีแดงเหมือนถูกผู้หญิงเสื้อชมพูเนี่ย
ตบหรือไม่ก็ต่อยใส่หน้าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายที่อยู่ในร้านเห็นเหตุการณ์เข้า
วิ่งมากระโดดถีบทันทีแบบนี้
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในอยากดังเดี๋ยวจัดให้พาร์ทสองเป็นคลิปสั้น
แต่ระบุข้อความไว้ยาวนิดนึง
เพราะว่าเป็นการอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โดยคำอธิบายบอกว่าภัยสังคมชัด

หรือต้องรอให้มีคนตายก่อน
แล้วก็มีการอธิบายเหตุการณ์บอกว่าเกิดขึ้นที่หน้า
ร้านอะไรย่านสมุทรปราการนะครับ
ทีมข่าวของเราบอกว่าอยากรู้ความจริง
ก็ต้องสอบถามเจ้าของคลิปซึ่งเป็นผู้หญิง
เจ้าของคลิปเธอเล่าให้ฟังว่า
แฟนของเธอก็คือผู้ชายที่ไปกระโดดถีบผู้หญิงอีกคนนะ
กำลังจะนำรถออกจากบ้านรถสีขาวคันนั้น
คือรถของแฟนเธอจะไปทำธุระ
แต่ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีมพูกางเกงขาสั้นเนี่ย
เป็นคนแถวนี้แหละมีอาการคล้ายเมาแล้วฮะ
และสติไม่ค่อยดีมายืนขวางไม่ให้เอารถออก
แล้วก็พูดว่านี่รถพ่อกูรถท่านพ่อ

ใครหน้าไหนเอาไปไม่ได้นี่รถท่านพ่อของพ่อฉัน
โดยมีแม่ของเธอแม่ของคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
คือผู้หญิงเสื้อสีแดงสูงอายุหน่อยยืนอยู่ตรงนั้นพอดี
ผู้หญิงคนนั้นนอกจากโวยวายนะไม่เอารถออกแล้วนะ
ทางครอบครัวเธอก็เลยบอกงั้นพวกเราอย่าเพิ่งเอารถออกเลย
จอดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวรอให้ผู้หญิงคนนี้ไปก่อน

แต่อยู่ปรากฏว่าผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อชมพูเนี่ย
เดินมาเหมือนกระชากกุญแจมากดปุ่มสตาร์ทของรถนะคุณ

แล้วก็เหมือนทำหูช้างกระจกหูช้างเนี่ย
หักแล้วก็ยังหันมาเอามือ
มาเหมือนชกหน้าแม่ยายของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้อยู่ในร้านเห็นเข้าก็เลยออกมากระโดดถีบ
ด้วยความโมโหตามที่ปรากฏในคลิปฮะ
เจ้าของคลิปยังบอกด้วยนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ย
หญิงสาวคนนี้ยังนำยางรถที่อยู่หน้าร้านปลากลับเข้ามาด้วย
เรื่องนี้จบตรงที่พ่อของผู้หญิงคนนี้เดินมาคุย

ค่ะ นะฮะแล้วบอกว่าเออนี่ไม่ใช่รถเรานี่รถของเขา

คือผู้หญิงคนนี้มักจะมีอาการแบบนี้เสมอนะ
สร้างความปั่นป่วนให้กับคนในชุมชนคนแถวนี้
ก็เลยอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยดูแลผู้หญิงคนนี้หน่อย
แล้วก็บอกว่าแฟนเธอไม่ได้ตั้งใจจะไปกระโดดถีบ

แล้วก็แม่ยายก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะ
ตรงมีรอยตรงแก้มตรงตาเนี่ยนะฮะ